เรื่องเกี่ยวกับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่เมื่อวานนี้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
และตอนนี้ค่ะก็เตรียมที่จะวางแผนสำหรับเพิ่มความแข็งแกร่งการแข่งขันฟุตบอลหญิง
ฟุตบอลโลกหญิงปีหน้าที่ฝรั่งเศสด้วยนะคะ
ซึ่งมาดามแป้งก็บอกค่ะว่าเล็งที่จะเสริมนักเตะลูกครึ่งแบบมิรันดาเพิ่มเติมค่ะ

ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็บอกนะคะว่า
ที่จะหาผู้เล่นมาเสริมทีมเพิ่มขึ้น
ก่อนที่จะไปแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
ซึ่งที่มองหาอยู่นี้นะคะก็เป็นนักเตะลูกครึ่งฝีเท้าดีค่ะ

เพราะว่าหลังจากที่มิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงกองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันมาร่วมงาน
ก็สามารถยกระดับทีมได้ค่ะ
แล้วก็ยังช่วยให้ไทยคว้าสิทธิ์ไปเล่นชิงแชมป์โลกสมัยที่สองติดต่อกันนะคะ
ซึ่งก็เชื่อว่าจะมีนักเตะลูกครึ่งแสดงความต้องการที่จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยเพิ่มมากขึ้นด้วย
ซึ่งเรื่องนี้โค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกด้วยนะคะว่า
มีลูกครึ่งหลายคนที่เคยส่งโปรไฟล์เข้ามาเพื่อขอทดสอบฝีเท้าแล้วด้วยค่ะ
ก็กำลังเฟ้นหาตามมหาวิทยาลัยอยู่นะคะ จริงๆเราก็เคยได้มาอีกสองคน แต่ก็ฝีฝีมือสู้มิรันดาไม่ได้นะคะ
แต่ก็นับจากนี้ไปเนี่ยแป้งเชื่อว่าหลังจากข่าวว่าทีมชาติไทยได้ไปบอลโลกเนี่ย
เชื่อว่าน้องหลายคนที่มีสายเลือดไทยสัญชาติไทยแล้วก็เป็นลูกครึ่งเนี่ยนะคะ
ที่เล่นอยู่ในต่างประเทศนะคะเราก็จะพยายามแป้งก็พยายามทำข่าวนะคะ
แล้วก็ติดต่อให้ถึงตรงนะคะก็อาจจะอยากมาเล่นบอลโลกกันก็อาจจะเราอาจจะได้ช้างเผือกใหม่ๆมาบ้าง
ส่วนควันหลงจากการเดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดเมื่อวานนี้นะคะมาดาม
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะ
ซึ่งเมนูที่เห็นนั่นคือบุฟเฟ่ชาบูเป็นหนึ่งในเมนูที่ทัพชาบาแก้วคิดถึง

หลังจากที่ต้องเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่จอแดนนานถึง ยี่สิบสาม วันค่ะ